สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง

อย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว โดยเฉพาะโซนเอเชียบ้านเราหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเรื่องของพายุนิดานะครับเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เป็นอย่างไรส่งผลต่อเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหนไปดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนะครับจากการตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
ก็จะพบว่าช่วงเช้าที่ผ่านมากลุ่มก้อนเมฆ

ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
อกจากนี้ช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสตกเพิ่มขึ้น
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างด้วย
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนภาพต่อไปเป็นภาพการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ

ก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
อาจจะหนักดวงหน่อยแถวบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์เรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมาด้วย
นอกจากบนบกแล้วท้องทะเลคลื่นก็สูงนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งฝั่งอันดามันเอง
รวมไปถึงอ่าวไทยเองคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ที่รุนแรงแบบนี้เนื่องจากขณะนี้เองมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่
ปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย
และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ

เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณฮ่องกงไปที่เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายหลายจุดเลยทีเดียว

พายุลูกนี้ยังมีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง

คาดการณ์ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
จะมีการเคลื่อนที่ไปในทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนืออย่างต่อเนื่อง

กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีโอกาสเจอฝนตกชุกต่อไป สองถึงสาม วัน

เพราะว่าพายุที่เกิดหลังจากนี้ก็จะมีทิศทางเลื่อนต่ำลงมา
โดยมีโอกาสก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์

อีสานตอนบนแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย
อีกหนึ่งจุดมีโอกาสก่อตัวในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง
ก่อตัวแล้วก็จะมีการเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนกลาง
สปลาวตอนล่างแล้วก็เข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นี่คือโอกาสการเกิดพายุในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายน
ส่วนตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปโอกาสการเกิดพายุนั้นน่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าจะค่อนข้างมีความรุนแรงจะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
เน้นตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ไล่ไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยจะเน้นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยซะส่วนใหญ่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุ
ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์พายุที่มีโอกาสเข้าสู่เมืองไทยของเรา
ยังคงต้องเฝ้าจับตาอย่างต่อเนื่อง
และทุกท่านสามารถที่จะติดตามได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันที่นี่นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ